คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ไม่น่าเชื่อนะคะเกิดขึ้นในสนามยิงปืน
ฝึกยิงปืนอยู่ดีหยิบกระสุนที่ตกลงที่พื้นนึกว่าเป็นกระสุนแบบกระสุนซ้อมอะ
แต่มันคือกระสุนจริงแล้วกำลังซ้อมยิงโอ้โหกระสุนมันเข้าครูฝึก
เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่กำลังปั๊มหัวใจเนี่ยค่ะปฐมพยาบาลช่วยชีวิตครูฝึกสอนยิงปืนนะคะ
ร้อยเอกชันชัยลุนสืบอายุสามสิบเจ็ดครับถูกยิงด้วยปืนเก้ามม.
กระสุนเข้าหัวไหล่ด้านขวา แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลธัญบุรี
แต่สุดท้ายคือเสียชีวิตเลยค่ะนี่คือสนามยิงปืน
ที่ตำบลคลองเจ็ดอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ตำรวจสพคลองห้าไปตรวจสอบนะคะเป็นปืนกึ่งออโตเมติก
ยี่ห้อกล็อกสีดำเก้ามมกระบอกหนึ่งไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
เป็นปืนที่ใช้ในการฝึกซ้อมยิงปืนในสนามอะค่ะ
ตำรวจก็ยึดไว้เป็นหลักฐานทีนี้จากการตรวจสอบในสนามยิงปืน
วันนี้มีการฝึกสอนการใช้อาวุธเบื้องต้น มีนักเรียน สิบเอ็ด คน
ครูผู้ฝึกสอนสามคน ตอนเกิดเหตุร้อยร้อยเอกชาญชัย
กำลังสาธิตการใช้อาวุธปืนเบื้องต้นให้กับนักเรียน
ช่วงใส่กระสุนปืนซ้อมบรรจุกระสุนในครั้งที่ห้า
นางสาวทัชชาเจนจิตอายุห้าสิบปีเป็นนักเรียนฝึกยิงปืนค่ะ
หยิบเอากระสุนที่มันตกอยู่อะค่ะนึกว่าเป็นกระสุนซ้อม
ไม่รู้ว่าเป็นกระสุนจริงแล้วใส่เลย แล้วเหนียวไกลแล้วยิงเลย
กระสุนไปโดนครูฝึก จังหวะไปโดนพอดีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่โดนร้อยเอกชาญชัยบาดเจ็บและเสียชีวิตนะคะ
บอกว่านึกว่าเป็นกระสุนซ้อม
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอกชนและอาสามูลนิธิที่ไปช่วยนะคะ
นายกิจชนะอายุสามสิบบอกว่าตอนสิบเอ็ดโมงได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงในสนามยิงปืน
พอไปถึงครูฝึกนอนหงายอยู่ไม่มีสัญญาณชีพแล้ว

สุดท้ายส่งโรงพยาบาลธัญบุรีและเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยบอกว่าจุดที่ถูกยิงก็คือไหล่ขวาของผู้ตาย

ก็ไม่แน่ใจว่าไปโดนจุดสำคัญตรงไหน

ก็ไปถึงไปถึงก็หมดสติแล้วครับ

เราไปถึงเราก็มีอุปกรณ์ไป support

เขาครับ แต่เรื่องราวเป็นยังไง

คือตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับนางสาวทชา
เดี๋ยวรอสอบสวนถึงสาเหตุที่แท้จริงก่อนค่ะ
ส่งร่างของร้อยเอกชันชัยครูฝึกยิงปืน
ผ่าพิสูจน์ที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะคะ
แต่จากการสอบปากคำนางสาวทัชชาบอกว่า
ไม่ได้มีเจตนายิงครูฝึกจริง
มันเป็นอุบัติเหตุจริงนึกว่าเป็นกระสุนซ้อม
ตำรวจก็จะแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แล้วก็เบื้องต้นได้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนไปค่ะ